มาดูเรื่องของปีชงกันบ้างนะคะหลายๆท่าน
แม้จะไม่ใช่ชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นชาวไทยด้วยกันนี่แหละ
แต่ก็เชื่อเรื่องปีชง เชื่อไหมคะเรื่องปีชง?

แต่ปีนี้เขาดวงดีเขาบอกว่าเขาดวงดีเขาเกิดปีชวด

ก็อาจจะไม่ต้องไปแก้ปีชงก็ได้นะคะ

เป็นเรื่องที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเขาเชื่อถือกันมานานแล้วนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณลานบุญแก้ชงที่จังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้

ชาวบ้านจำนวนมากที่เดินทางไปทำบุญแก้ปีชงกันค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศจากรายงานของคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ
ครอบครัวหงดำเนินชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์
พาลูกสาววัยห้าขวบมาไหว้ขอพรเทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ
เพราะลูกสาวเกิดปีขานเป็นปีชงร้อย
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดในปีร่วมชงเช่นกัน
การมาทำบุญแก้ชงในวันนี้ก็เพื่อขอพรให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย
และอยู่เย็นเป็นสุขกันทั้งครอบครัว
ก็ทำให้เราแบบว่ามีความสุขไม่ภาวะพวง

ก็คาดว่าอนาคตชีวิตจะดีขึ้น

จะชงไม่ชงก็มามาไหว้สารเจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกปีอยู่แล้วค่ะ
แต่พอดีปีนี้ปีชงก็เลยมาไหว้มากันครบเลยค่ะ
ลานบุญแก้ชงริมปากน้ำโพวันนี้จึงเนืองแน่นไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน
นักท่องเที่ยวที่แห่มาทำบุญขอพรจากเทพเจ้าไถซุยเอี๊ยะ
งานประเพณีหนึ่งร้อยปีตรุษจีนนครสวรรค์ปีนี้นะคะ จุดหนึ่งที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้ความ
สนใจก็คือบริเวณลานบุญแก้ชงแห่งนี้นะคะซึ่งมีคนที่ชงสำหรับปีนี้มาร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอพรให้คุ้มครองตลอดปีนี้ค่ะ
ปีชงมาจากความเชื่อทางโหรศาสตร์ของจีน
โดยเกี่ยวข้องกับองค์เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
หรือที่เรียกในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา
ซึ่งเป็นเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์
และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปี
ก็เขาถือว่าชงเนี่ยมันมีการอะไรอะ

สิ่งที่เราเรียกว่ามันไม่ดีมันก็มาหาเรา
ฉะนั้นจึงปัดกวาดไอ้สิ่งไม่ดีพวกนี้ออกไป

คำว่าไทยสวยมีความหมายถึงดาวพฤหัสบดี

ซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้เองถือเป็นประธานของดาวสุภเคราะห์
หมายถึงคุณธรรมความดีโชคลาภทรัพย์สิน
ในความเชื่อทางโหรศาสตร์ของไทย

หรือได้รับผลร้ายจากเทพเจ้าไทยสวย
จะทำให้ปีนั้นเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดี
หรือที่เรียกว่าปีชง
ลานบุญแก้ชงค่ำคืนนี้จึงเนืองแน่นไปด้วย

ด้วยหวังว่าเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา
จะประทานพรให้ผู้เกิดปีชง
แคล้วคลาดและดำเนินชีวิต
ด้วยความสงบร่มเย็นตลอดทั้งปี